รอบรองชนะเลิศ สิบแปด พฤศจิกายน
สนามบินนานาชาติอู่ตะเภา
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ